เรื่องศึกเจ้าถิ่นต่างถิ่น

แต่ว่าปลายทางที่ผู้โดยสารจะไปจะให้ไปส่งที่พัทยา
พอไปถึงพัทยาเจอเจ้าถิ่นของเขาไง

อ้างถึงเรื่องกฎกระทรวงคมนาคมเนี่ย
เรื่องการมารับส่งผู้โดยสารต่างถิ่นแบบนี้ทำไม่ได้
ขนส่งบอกรับผ่านแอปพลิเคชันถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายถูกไหมพี่ ข้อเก้าคืออะไรครับพี่ ข้อเก้าว่ายังไงไหนพี่ว่ามา แท็กซี่กรุงเทพด้วย ดูข้อข้อเก้ายัง ข้อเก้ายัง ข้อเก้าก่อนนะ รับได้ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตของเขาที่มีรถแท็กซี่ประจำอยู่แล้ว ไม่ใช่

ไปดูอ่านอ่านดูครับ แล้วพี่เห็นรู้ยังว่าแอปพลิเคชันที่ตอนนี้ถูกกฎหมายแล้ว

ทำไมรับไม่ได้ผมรับผ่านแอปพลิเคชัน
นี่นอกจากมันจะเป็นเรื่องของเจ้าถิ่นกับทีมเยือนแล้ว
ทีมเยือนคือพี่ที่มาจากกรุงเทพเนี่ยนะ
เป็นเรื่องของการต่อสู้กันด้วยข้อกฎหมาย
เป็นแอปถูกกฎหมายรู้หรือเปล่าว่าแอปผมถูกกฎหมาย

เอาละสู้กันด้วยข้อกฎหมายแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชม ต้องค่อยๆมาไล่ค่อยๆมาดูกันนะคะ ถูกหรือเปล่าต้องดูอะ
เพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่จากกรุงเทพเนี่ย

นั้นเป็นฝั่งพัทยามาเตือนแหละ
เตือนแล้วก็เหมือนกับบอกว่าคุณทำแบบนี้ทำไม่ได้นะ

แต่ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็บอกว่า ไปดูสิไปดูสิ
ไปดูซิว่ากฎข้อเก้าของขนส่งมันเป็นยังไง
ซึ่งฝั่งเจ้าของคลิปเองคือฝั่งที่โชเฟอร์กรุงเทพเนี่ยนะ
พี่สุพิวัฒน์เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักข่าวค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ผมมารับลูกค้าจากสุวรรณภูมิ
ลูกค้าผมจะไปปลายทางคือพัทยา
พอผมส่งเสร็จผมมาแวะกินข้าวช่วงประมาณตีห้า
ทีนี้ผมก็กดรับงานผ่านทางแอป
แล้วก็รับลูกค้าชาวต่างชาติสามคน

ทีนี้พอรับลูกค้าขึ้นมาแล้วก็ขับออกมาตรงซอย
ก่อนจะถึงถนนใหญ่คุณผู้ชมเจอเลย
เจอเป็นกลุ่มแท็กซี่เจ้าถิ่นสองคนมาโบกรถให้ผมหยุด
แล้วก็ถามว่าผมมาเป็นแท็กซี่มาจากไหนรับลูกค้ามาจากไหน
ผมก็บอกสิบอกว่าอ๋อผมเป็นแท็กซี่จากกรุงเทพ
แล้วผมก็ขับออกไปคิดว่าเรื่องมันจะจบแล้วไงคุณผู้ชม
ปรากฏว่าฝั่งเจ้าถิ่นเขาขับตาม
แล้วมาหาเรื่องอีกรอบนึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปล่ะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาแล้วมีการอ้างกฎขนส่ง
บอกว่าข้อบังคับขนส่งข้อที่เก้าเนี่ยนะ
บอกเอาไว้แบบนี้แท็กซี่สาธารณะนอกพื้นที่

คือตอนนั้นเนี่ยฝั่งตัวพี่โชเฟอร์ที่กรุงเทพ
พี่สุพิวัฒน์เนี่ยพยายามอธิบายให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจนะ
ว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้มีเจตนาจะมาแย่งลูกค้าอะไรนะ
แต่ว่าผมมารับงานผ่านแอปมันก็ถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้พอไฟเขียวพอดีไงคุณผู้ชมมันหยุดไม่ได้แล้ว
ก็ใส่เกียร์แล้วก็ขับออกมาเลย

พอคลิปมาเป็นข่าวเนี่ยนะทางฝั่งแท็กซี่เจ้าถิ่นเนี่ย
ชื่อว่าคุณจำนงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละ
เขาไปหาตำรวจสพเมืองพัทยานะ
แล้วก็ถือกฎกระทรวงคมนาคมฉบับที่เก้า
ของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเอามาให้ตำรวจดูด้วย
ซึ่งเหมือนกับในในนั้นรายละเอียดในนั้นในฉบับที่เก้า
คือก็ระบุไว้ว่าสามารถไปส่งไปส่งได้นะ

แต่ไปจอดรับผู้โดยสารต่อไม่ได้
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเขาก็เลยบอกกับตำรวจว่า
เอาที่ผมทำไปผมก็อยากเตือนนั่นแหละ
ไม่อยากให้แท็กซี่กรทมมาวิ่งรับลูกค้า

ก็มีแท็กซี่วิ่งรับผู้โดยสารอยู่แล้วไง

มันเหมือนกับเป็นการไปแย่งลูกค้า
อยากให้ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะ
ออกกฎระเบียบข้อบังคับที่มันชัดเจนแล้วก็เป็นบรรทัดฐาน
สำหรับแท็กซี่กรุงเทพที่มาวิ่งรับลูกค้าต่างพื้นที่
เอาง่ายเลยคนในพื้นที่จะตายอยู่แล้ว
แย่งรับลูกค้ากันแล้วนี่ยังมีต่างถิ่นมาแย่งอีกอะ
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน

เรื่องแท็กซี่สาธารณะเรื่องรถรับจ้างสาธารณะ
แล้วเดี๋ยวจะไปหารือกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
หาแนวทางในการแก้ไขเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ

จนถึงสิ้นปีหกห้าปีที่แล้วเนี่ย
กรมการขนส่งทางบกครับก็ให้การรับรองแอปเรียกแท็กซี่
ที่ถูกกฎหมายเนี่ยมีหกนะมี หกเจ้านะตอนนี้ อ๋อเหรออ่า
คือ Hello Phuket Service

แล้วก็แอร์เอเชียไรมีหกเจ้านะ
ของพี่เขาอะอันที่ห้า Grab อ่า อ้าว ครับ